ให้ชาวบ้านภาวะกันหน่อยคุณอยู่กันไม่สุขอยู่ไม่ติดเลยนะคะ
เพราะไปพบเห็นเจ้าสิ่งนี้มันแอบซ่อนอยู่ค่ะ
มันตัวใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปค่ะคุณผู้ชมนี่เลย
เฉลยให้ดูเลยว่าตัวที่ว่าเนี่ยมันคือพี่เหลือม
พี่เหลือมตัวใหญ่ลายชัดแล้วกำลังเลื้อย
ขดไปขดมาเนี่ยนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านบอกว่าเจออยู่ภายในชุมชนสามัคคีหนึ่งหมู่สองบ้านห้วยโศกตำบลคลองขนานอำเภอคลองเหนือจังหวัดกระบี่
แล้วมีคนบอกนะว่าเห็นมันแอบเลื้อยเข้ามาในหมู่บ้านตั้งแต่วันที่หกสิงหาและวันศุกร์อะค่ะ
แล้วตอนนั้นชาวบ้านก็พากันไปจับนะ

จนกระทั่งช่วงค่ำของวันที่ผ่านมาเนี่ยก็แอบมันเห็นมันอีกครั้งหนึ่งในสวนป่าม

แล้วมันก็ไปหลบอยู่ในเศษย่าเศษปาล์มแบบนี้ไง
งานนี้ชาวบ้านระดมคนมากว่ายี่สิบคนมาปิดล้อมมันนะ
แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครกล้าจับ

งานนี้ก็ต้องเรียกพี่กู้ภัยล่ะค่ะ
พอพี่กู้ภัยมาถึงเอาละ

ใช้เวลาจับยี่สิบนาทีค่ะ
สามารถจับตัวไว้ได้นะคะ
แล้วพอจับออกมาแล้วแน่นอนล่ะค่ะ
เอามันมาวัดความยาวซะหน่อยสิ

โอ้โหดึงมันออกมาจากพงหญ้ารกแบบนี้ค่ะ
ใช้เวลายี่สิบนาที
ใช้คนถึงหกคนนะคะ
ขออภัยเก้าคนเลย

ทั้งอุ้มทั้งลากมันออกมา

ได้ถึงหกเมตรนะ
น้ำหนักสี่สิบกิโลกรัมค่ะ
โอ้โหตัวใหญ่มากพี่

เนี่ยต่อให้แรงเยอะขนาดไหน
ก็ต้องลงกระสอบไปก่อนนะพี่เหลือมนะ
ใหญ่จริงอันนี้จัดอันดับได้เลยนะ
เหมือนอนาคอนด้าจริง
คือชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าโอ้มีน่าล่ะที่ว่าแมวหายเนี่ย

หมู่บ้านนี้เขาก็เลี้ยงแมวกันซะส่วนใหญ่ด้วยเหมือนกัน
เขาก็เลยบอกโอ้ยโชคดีนะเนี่ยที่มาเจองูก่อนแล้วจับได้
ไม่อย่างนั้นแมวที่บ้านกลายเป็นอาหารงูแน่เลย
เอา เห็นแล้วหวาดเสียวจริงขนลุกอะ